ว่าโอ้โหเขามีซุ้มประตูซุ้มหนึ่ง
ซึ่งตอนก่อสร้างแต่ก่อนนั้นมันก็สวยงามแหละครับ
แต่ว่าถึงเวลาผ่านไปเรื่อย
ปรากฏว่ามันเกือบจะพังแล้ว
และทีนี้ชาวบ้านก็กลัว ว่าไอ้ข้างบนมันจะพังลงมา
มันจะหล่นใส่หัวหัวร้างข้างแตก

เมื่อไหร่หน่วยงานจะมารื้อออกสักที
อย่าปล่อยให้มันค้างคาไว้แบบนี้คุณดูสิ

ใช่ค่ะกลัวมันจะซุดกลัวมันจะถล่ม
กลัวมันจะร่วงลงมาน่ะขับรถก็หวาดเสียวนะคะ
ใช่นี่คือซุ้มประตูซึ่งเป็นป้ายชื่อของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ภายในคุ้มชมทุ่งแพรวที่หมู่หนึ่งบ้านโคกวัด
ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
คือมองขึ้นไปกลัวฮะเพราะมันชำรุดเสียหายแล้ว
เนื่องจากเมื่อเดือนตุลาคมปีหกสามเนี่ย
คือมีรถของผู้รับเหมาซึ่งเป็นรถสูงรถใหญ่นะคุณ

ทำให้คานคอนกรีตที่รองรับหลังคาซุ้มมันหักยุบ
แล้วก็ปูนมันเกือบจะหลุดลงมาแบบนี้แล้ว
ยังดีที่มีโครงเหล็กมันดึงมันรั้งกันอยู่
แต่มันก็รอวันที่จะร่วงลงมาได้
ไม่ว่าจะเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรืออาจจะเป็นชิ้นใหญ่
หรือจะหล่นลงมาทั้งพวงเลยก็ได้นะคุณนะ
หลังได้รับการร้องเรียนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่ตรวจสอบไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าก็พยายามติดต่อเจ้าของหมู่บ้านจัดสรร
ให้เข้ามาแก้ไขซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพปกติ

ติดต่อไปแล้วโอ้โหนานเหมือนกัน
แต่เอ๊ะทำไมเขาไม่สนใจนะเขาไม่สนใจลูกบ้านเลยนะฮะ
เวลาล่วงเลยมาถึงตอนนี้ก็เก้าเดือนแล้วนะครับ
เคยไปร้องที่เทศบาลตำบลอีสาน
แต่ก็ไม่รับคำตอบจากเทศบาลเหมือนกัน
บอกว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าของโครงการเขา

บอกว่าที่ผ่านมานะคุณคือมันเกิดฝนตก

ทีนี้ครับพอเกิดเหตุแบบนี้ก็ต้องจดจ้องแหละ
คอยดูว่ามันจะพังหรือเปล่า
และบางครั้งนะต้องคอยเอาแบบไม้ไผ่คุณ
มาคอยเคลียร์เคลียร์อะไรครับ
เคลียร์ตรงฝ้าของซุ้มเนี่ยคุณ
บางชิ้นส่วนมันห้อยร่องแร่งเกือบจะตกลงมาแล้ว

เพราะถ้าไม่เขียนให้มันตกก็ไม่รู้ว่ามันจะตกตอนไหน
เข้าใจไหมฮะแต่ไอ้คานปูนอะไรต่างที่เป็นของหนักเนี่ย
ชาวบ้านกลัวนี่ชาวบ้านบอกผู้สิทธิ์ข่าวอย่า
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ทุกวันนี้นะพอจะขับรถผ่านนะ
ก็ต้องลุ้นแหละต้องไหว้พระทีนึง
ต้องยกพระเครื่องขึ้นมาไหว้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่า

แล้วเนี่ยตอนที่นักข่าวไปทำข่าวคือก็ต้องยืนอยู่ห่างแล้วอาศัยซูมภาพนะ

ด้านของนางชวีวันคติรำอายุสี่สิบสองปีนะฮะก็

เธอก็บอกว่าเห็นนะเห็นว่าซุ้มมันชำรุดมานานแล้ว
ทุกครั้งที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน

น่ากลัวกว่ารถเก๋งรถกระบะที่ผ่านนะฮะ
พอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนะต้องคอยจดจ้องก่อน
จ้องมาแต่ไกลสักร้อยเมตร
นะฮะว่ามันจะมีอะไรหล่นลงมาไหม
แล้วพอมาถึงใกล้อีกสักสิบเมตรบึ่งเลยคุณ

กลัวมันจะหล่นลงมาตอนที่ขี่ผ่าน
ทางแก้ชาวบ้านบอกว่าควรจะลื้อออกอย่างเดียวเลย

มันไม่ได้บอกอะไรชื่อหมู่บ้านเลย
หากปล่อยไว้มันจะเป็นอันตราย
อย่าวัวหายแล้วล้อมคอก
ถ้าหน่วยงานได้ยินได้เห็นแล้วเข้าไปช่วยชาวบ้านหน่อย
หรือว่าเจ้าของโครงการต้องจัดการแล้วนะคุณนะ